หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะชวนรางวัลมาหลายงวดซะละเกินนะคะ
จนกระทั่งแม่ของพี่ฮายเนี่ยยังแซวบอกว่าลูกเอาไปต้ม
ซะเด้ออีหลาเด้อ จังสั้นเหรอแม่

เมื่อวานนี้ค่ะพี่ฮายของเราดวงดีสุดค่ะ
ถูกรางวัลเลขท้ายเหมือนพี่สุนารีเลยนะคะ
ตัว เจ็ดเจ็ด นะคะกว่า ห้าสิบห้า ใบ แล้วก็ สาม ตัวท้ายนะคะ หกหกหนึ่ง อีกกว่า สี่สิบ ใบค่ะ
รับทรัพย์จากรัฐบาลไปเต็มงวดนี้นะคะ
สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ค่ะ โอ้ โหเอามือทับอกค่ะ
ไม่น้อยหน้าเลยนะคะพี่สุนารีของเรานะคะก็ฟาดไปอีกแล้วค่ะ
งวดนี้นะคะยิ้มหน้าบานโอ้โหเข้าเป้าทั้งเลขท้ายสองตัวสามตัวค่ะ
เลขเหมือนกันพี่ฮะเหมือน กับพี่ฮาย เลยค่ะ นี่ดูเลย้ นะคุณผู้ชม โอ้ตายตายตายตายนี่นี่นี่โอ
รวมแล้วนะคะหกสิบใบบวกรบคูณหารกระเป๋าตุงเหมือนกันนะคะ
รับไปเลยค่ะ สองแสนสามหมื่น บาทค่ะอะ มาทางฝั่งพี่พี่นางสิริพรกันบ้างนะคะ
งวดนี้ก็รับทรัพย์ไปแบบพอหอมปากหอมคอค่ะ
รางวัลนะคะเลขหน้าสามตัวสองใบนะคะแล้วก็รางวัลเลขท้ายสองตัวอีกหนึ่งใบค่ะ
ไม่มากไม่น้อยนะคะหนึ่งหมื่นบาทแค่นั้นเองนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ทำไมงวดนี้มีแต่สาวคะ

หนุ่มอารมณ์ดีค่ะคุณแจ๊คแฟนฉันนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้อารมณ์แบบโอ้โหสมใจค่ะคุณผู้ชม
โพสต์ประกาศว่าถูกสามตัวตรงแต่ไม่บอกว่าเลขอะไรค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเลยขอไปส่องในอินสตาแกรมนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวโพสต์นะคะหาเลขเด็ดและพี่สุนารีราชศรีมา
เขามาบอกใบ้ไว้นะคะแล้วพอผลรางวัลออกเท่านั้นแหละ
หนุ่มแจ๊คก็โพสต์เฮค่ะพร้อมทั้งซื้อนะคะน้ำแดงถวายสารพระภูมิ
ยังโอนเงินนะคะบริจาคทำบุญให้กับกองทุนองค์กรประชานาศนะคะ
แล้วก็บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลส่งด้วยนะคะทำบุญด้วยนะคะ
งานนี้นะคะเรียกได้เต็มปากว่าอารมณ์ดีแถมยังมีน้ำใจสุดไปเลยล่ะ

ก็มีชายหนุ่มโผล่มาหนึ่งคนนะสำหรับวงการบันเทิง
แต่ว่าเจ้าพ่อหายไปไหนหมดคะ?

ต้องร้องเพลงพักก่อนช่วงนี้ก่อนนะคะ

ต่อไปนะคะแล้วก็ยินดีกับผู้โชคดีทางบ้านด้วย